ดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับที่โรงพักษ์สพทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราช
ตำรวจเนี่ยไปจับคนร้ายที่ไปขโมยจักรยานยนต์ของชาวบ้าน
แต่เขาพิการนะฮะเป็นใบ้หูหนวก ค่ะ
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนั้นก็ตามล่ามไม่ทันล่ามภาษามือ
จำเป็นต้องสอบปากคำเบื้องต้นไปก่อนก็ลำบากพอสมควรแล้วครับ
มันเล่นอยู่มันเล่นเหรอ อยู่ไหนเครื่อง
ลงกี่คัน บ้านผมไปเรียว
คนก่อเหตุนะฮะก็ ก็สื่อสารกันเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง

อันนี้ก็เป็นท่าจักรยานยนต์ตำรวจคงถามอะนะ
ผู้ต้องหาก็งงเลยงงจนขำเลย
มาสอบปากคำนะคะเพื่อให้การสอบปากคำมันเป็นไปตามหลักเกณฑ์ตามขั้นตอนไง

คือตามรายงานบอกเจ้าหน้าที่บอกตอนนั้นก็เป็นช่วงยังตามล่ามภาษามือกันไม่ทัน

จำเป็นต้องสอบปากคำเบื้องต้นเอาไว้ก่อน
ค่ะเพราะว่าไปคุมตัวมาได้นะฮะ
นี่แหละครับนี่เป็นเหตุการณ์ที่ทางสารวัตรสืบสวนสพทุ่งสงศ์นะครับ
พันธุ์ตำรวจโทธรรมราชส้มเขียวหวานนะฮะ
กำลังสอบปากคำในนวลนะอายุสามสิบสามปี
ไปก่อเหตุขโมยจักรยานยนต์ของชาวบ้านที่จอดไว้ที่หน้าบ้าน
ในพื้นที่หมู่หกตำบลถ้ำใหญ่อำเภอทุ่งส่งนะครับ
ขโมยมาตั้งแต่กลางดึกคืนวันที่ห้าพฤศจิกายน
คือในนวลเนี่ยเขาเป็นผู้พิการทางการได้ยินนะฮะ
ที่เป็นใบ้หูหนวกนะครับก็ต้องใช้ภาษามือด้วยภาษากายด้วยนะครับ
นานชั่วโมงกว่านะฮะในการสื่อสารเพื่อสอบปากคำเบื้องต้น
ลักษณะก็บางช่วงก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง
ยักหน้าตอบรับก็มียิ้มก็มี
ตำรวจก็พยายามทำท่าสื่อสารว่าไปก่อเหตุแบบนี้ใช่ไหม
ขโมยจักรยานยนต์เขาแล้วไปเปลี่ยนป้ายทะเบียนใช่ไหม
นี่นะฮะสุดท้ายเนี่ยไปจับได้ตอนเอารถไปซ่อมที่ร้านจักรยานยนต์แห่งหนึ่ง
อยู่ใกล้ใกล้กับบ้านของเจ้าของรถเขาอะฮะ
เขาก็จำได้ไหมจะเปลี่ยนป้ายทะเบียน
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยไปรวบตัวมานะครับ
ตอนนี้ก็เลยแจ้งข้อหาเบื้องต้นเอาไว้ก่อน

เดี๋ยวจะไปตามผู้เชี่ยวชาญด้านภาษามือ
ที่สามารถสื่อสารได้กับผู้ต้องหา
มาช่วยในการสอบปากคำอย่างละเอียดตามขั้นตอนอีกทีหนึ่ง